ผู้ปกครองพาลูกชายไปแจ้งความ
จะเอาผิดให้จับครูประจำชั้นเนี่ย

แล้วผู้ปกครองยืนยันนะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

อยากดูนี่ฮะร่องรอยโอ้โห

โอ้โหมันช้ำจนม่วง

คือไม่ต้องบอกว่าลงโทษนะถ้าเกิดว่าจะแรงขนาดนี้เนี่ย

โพสต์รูปเด็กถูกทำร้ายร่างกายบริเวณแขนซ้าย
และต้นขารอยเขียวช้ำม่วงเชียว

ครูต้องย้ายหรือไม่ก็ลาออก
ผู้บริหารต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้

ตรงข้ามสารกลางสุพรรณบุรี
โอ้โหถ้าคนในท้องที่รู้กันสิเนี่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้พูดคุยกับ

มหนึ่ง เบเนี่ยนะนะครับเปิดร่องรอยบาดแผลให้ดูโอ้โหตามร่างกายเขียวช้ำไปหมดครับ
โดยเฉพาะที่ต้นแขนซ้ายฮะเนี่ยครับเบเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
อังคารที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยน้องกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
ครูผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเตะเจาะยางเข้าอย่างแรงจนเขียวช้ำเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยโดนทำร้ายมาแล้วสามครั้งนะ
เคยโดนครูเนี่ยแทงเข่าจนจุกเลยอะปุ้ย แต่ไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่ไง โอ้โห
เพราะว่ากลัวครูครูเป็นคนอารมณ์ร้อน
แต่ครูบอกหยอกอะไรลูกเขาเขียวขนาดนี้
กล้าบอกค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าปกติครับเขาก็เดินมาต่อยเลยครับ
เราไหม ช้ำแต่ช้ำน้อยกว่านี่
แม่ของเบย์เนี่ยนะบอกว่าเธอไม่รู้มาก่อนเลยว่าลูกเนี่ยโดนทำร้ายนะครับ
สตรีนะครับโทรมาหาแล้วถามรู้หรือเปล่าว่า
ลูกคุณโดนทำร้ายนะซึ่งลูกไม่เคยบอกแม่เลยครับ
หลังจากทราบข่าวนะฮะก็เลยนัดกับทีมงานของ
มูลนิธิปวีนาเนี่ยนะครับแล้วก็ประสานตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรี
ไปนะฮะพาไปไปที่โรงเรียนของลูกชายเนี่ย
จะพาไปตรวจร่างกายแล้วก็ลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเมืองสุพรรณบุรีแล้วครับ
เพิ่งจะทราบจากทางมูลนิธิเมื่อวานนี้แหละค่ะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครูบอกว่าหยอกเล่นแบบนี้ค่ะครูที่ทำยังไม่ได้เจอค่ะเจอแต่ทางผอค่ะ เขาบอกว่าก็ได้เรียกคนนั้นมา บอกบอก ปรับปรุงแล้วค่ะแบบว่าปรับปรับปรุงนิสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบตอนนี้ก็ทราบว่าโดนทันบน
ขณะที่พี่ชายของเบย์เป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนเดียวกันนี่แหละ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมีครูคนไหนนะ
ทำรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยเต็มที่ก็มีรุ่นพี่ที่เล่นหยอกล้อกัน
เชื่อว่าพฤติกรรมของครูเนี่ยไม่ใช่การหยอกล้อแล้วล่ะ
แต่เป็นการทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจของเด็ก
ไม่ควรจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ ในที่นี้คือผมมองว่าหยอกล้อได้เล่นเล็กๆน้อยๆได้แต่ครูอะครับคุณ ครูไม่สมควรไปหยอกล้อกับเด็กหรือเปล่า คือต้องมีระยะห่างหรือเปล่าครูกับเด็กไม่สมควรที่จะไปแตะเนื้อต้องตัวกันอันนี้ก็คือเป็นเป็นพื้นฐานของครูอะครับ
มาเราจะรู้ดีว่าเฮ้ยเราจะไปแตะเด็กไม่ได้นะเราจะไปตีไม่ได้นะพ่อแม่เขายังไม่ตีเลยคุณ
คุณเป็นใครคุณเป็นครูคุณก็สอนให้ความรู้เขาสิ
คุณอบรมเขาสิคุณไม่ใช่อยู่ดีไปลงโทษอยู่ดีไปลงไม้ลงมือ

ครอบครัวของเบย์ตอนนี้นะอยากจะให้เรียกร้องเลย
เรียกร้องให้ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยมีบทลงโทษกับครูนะครับ
ที่ทำกับเด็กอย่างเด็ดขาดยืนยันเลยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ล่าสุดนะครับผู้บริหารของโรงเรียนนะครับชี้แจงกับครอบครัวของเด็ก
แล้วก็สื่อมวลชนบอกว่าหลังเกิดเหตุสอบถามครูนะครับ
ที่ถูกพาดพิงแล้วบอกหยอกหยอกหยอกหยอกนะฮะ
คือเล่นอะไรแรงกันขนาดนี้นะครับแต่เรียกเด็กนักเรียนสองคนมาพูดคุยแล้ว
ซึ่งยืนยันตรงกันว่าครูไม่ได้ทำร้ายและเป็นช่วงการเปลี่ยนคาบเรียนนะครับ
ครูเข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเด็กเด็กบอกครูว่าเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ
แต่ครูก็ยังเล่นต่อนะตอนนี้เนี่ยเรื่องอยู่ระหว่างการสอบสวน
ส่วนบทลงโทษเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารระดับสูงจะตัดสินใจฮะ
ตอนนี้ตำรวจยังรอผลยืนยันจากแพทย์อีกครั้งนะครับ
หากผลออกมาว่าถ้าเด็กถูกทำร้ายจนอาการสาหัสระดับไหนนะฮะ
ก็จะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนแล้วก็หาข้อที่จริงก่อน
แล้วก็จะดำเนินคดีต่อไปครับ